มาชื่นชมแสดงความยินดีกับเด็กไทยหน่อยคุณ
ในเวทีการแข่งขันคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์โอลิมปิก
ผ่านพ้นไปเสร็จสิ้นกันเมื่อวานนี้เอง
เด็กไทยนี่เก่งมาก คว้าเหรียญอะไรมาบ้างเรา มาดูกันนะฮะ แน่นอนค่ะ ค่ะ
โดยทางเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
เลขาการุณสกุลประดิษฐ์นะครับ
ต้อนรับนักเรียนไทยที่เดินทางกลับจากการแข่งขัน

ระหว่างประเทศระดับประถมศึกษา
เขาแข่งกันตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่อินโดนีเซีย

คว้ารางวัลกลับมาหลายรางวัล
โดยทางเลขาธิการกพท.
นะครับก็ เปิดเผยนะครับว่าทางสพ ได้คัดเลือกผู้ส่ง
คัดเลือกแล้วก็ส่งผู้แทนนักเรียนไทยระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน สามสิบสาม คน

ผลปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับ
นักเรียนทั้ง สามสิบสาม คนสามารถคว้ารางวัลได้ครบทุกคน

เก่งมากครับ ใช่ฮะนี่เห็นไหมคุณเหรียญทองระยิบระยับเลยนะฮะ ที่สำคัญคือได้ทุกคน
ไม่ใช่บางคนเอ๊ะเหรียญเอามาจากไหนทำไมได้ทุกคน
ได้รางวัลนะคะได้รางวัลมาจากความเก่งนะคะ
ไปแสดงฝีมือความสามารถแล้วก็มันสมองของเด็กไทยนะครับ
ก็ สิบหก เหรียญทอง สิบหก เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดงนะครับ
รางวัลคะแนนรวมสูงสุดคณิตศาสตร์

โดยรางวัลคณิตศาสตร์โอลิมปิกนักเรียนไทย
สามารถคว้าได้ ห้า เหรียญทองและ เจ็ด เหรียญเงิน
ซึ่งเด็กชายนิติพลไตรไมตรีพิทักษ์
จากโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยฝ่ายประถม
สามารถคว้ารางวัลเหรียญทองและก็รางวัลคะแนนรวมสูงสุด
มาได้อีกหนึ่งรางวัลฟังเสียงน้องเขาหน่อยนะฮะ
ผมชื่อเด็กชายนิติพลไตรเมธีพิทักษ์ครับ
ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยครับ

รางวัลเหรียญทองประเภทบุคคล แล้วก็แชมป์ประเภท overall ของคณิตศาสตร์ครับ
ขณะแข่งเนี่ยความรู้สึกเป็นยังไงที่เจอคู่ต่อสู้ มากกว่าสามสี่ร้อยคนจ

เพราะว่าคนแต่ละประเทศก็ดูเป็นมิตร
ชิงชัยชนะจากแต่ละประเทศ

Part แรกก็เป็นการตอบแบบเติมคำ
Part สองเป็นการตอบแบบวิธีทำ

กับที่เราไปติวมากับข้อ

คือการสอบครั้งนี้ผมก็ไม่ได้ติวอะไรเยอะมากครับ
ผมดูเอาจากข้อสอบปีเก่าเอาครับ
แล้วก็ ดูว่ามันน่าจะออกแบบไหนประมาณนั้นครับ
นี่เป็นไงฟังน้ำเสียงเขาแสดงความมั่นใจมาก
แล้วก็ที่สำคัญนะเวลาไปอยู่บนเวทีแบบนี้
เพราะเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้
แลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างเด็กจากโรงเรียนต่างทั่วโลก
ก็จะมีสัมพันธมัยตรีที่ดีต่อกัน
ใช่ค่ะห้องสอบของเขานี่ก็คือเป็นห้องสอบใหญ่เลยนะ

แล้วก็กั้นกันเหมือนห้องเรียนภาษาอังกฤษสมัยก่อนนะ

แต่ว่าพอเสร็จแล้วก็มีโอกาสได้คุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ
นี่คุณผู้ชมหน้าจอบอกเด็กไทยเก่งไม่แพ้ใครแล้วครับ
เอ็มเจออ๊อฟนะฮะมาเจอกันตอนเช้าแบบนี้แล้วนะฮะ
ส่วนรางวัลวิทยาศาสตร์โอลิมปิกสามารถคว้ารางวัลได้
สิบเอ็ด เหรียญทอง เก้า เหรียญเงิน และก็หนึ่งเหรียญทองแดงนะครับ
การแข่งขันมีตัวแทนนักเรียนจาก ยี่สิบสอง ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันรวม
จำนวน สามร้อยเจ็ดสิบสาม คน แบ่งเป็นคณิตศาสตร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คน
และวิทยาศาสตร์ หนึ่งร้อยแปดสิบ คนนั่นเองนะครับ